มาดูกันต่ออีกเรื่องหนึ่งเรื่องของแก๊งหัวขโมยขโมยเงินบริจาคของทางวัด
ทีนี้เนี่ยวิธีการก่อเหตุเขาถูกเรียกว่าเป็นแก๊งแฟนฉัน
เนื่องจากขี่จักรยานไงถ้าคุณจำภาพยนตร์แฟนฉันได้ใช่ไหม
เขาก็จะขี่จักรยานกันไปร้องเพลงกันไปใช่ไหม

แก๊งนี้เนี่ยเขาขี่จักรยานไปก่อเหตุขโมยเงินบริจาคของทางวัด
ก็เลยถูกเรียกว่าเป็นแก๊งแฟนฉันที่จังหวัดสุราธานี
จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าได้เงินไปอยู่ประมาณห้าร้อยบาท

เขาก่อเหตุกันอย่างนี้ไปกันเป็นหมู่คณะ
ค่ะแก๊งของฉันนี่คือน้องนี่ตอนนั้นยังเด็ก

นี่แหละค่ะกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพของวัยรุ่นแล้วเนี่ยนะคะ
คน ปั่นจักรยานสามคันเข้ามาในวัดโพธาวาส

แล้วใต้ฐานซุกไปในกางเกงนั่นไงเดินออกไป
แล้วในภายหลังมีอีกหนึ่งคน
เป็นวัยรุ่นชายรูปร่างสูงใหญ่สวมเสื้อยืดสีเขียวกางเกงขาสั้น
นี่แหละที่เดินเข้ามาในสาราการเปลี่ยน
งัดตู้บริจาคที่อยู่ใต้ฐานพระพุทธรูปเหมือนหลวงพ่อโต
แล้วก็เดินกลับไปหาเพื่อนที่คอยดูลาดเราอยู่ด้านนอกค่ะ
จากนั้นยังชูมือขึ้นสองข้าง
เพื่อเป็นสัญลักษณ์บอกว่าตัวเองทำได้แล้ว

ไม่นานวัยรุ่นคนเดิม
เดินถือถุงพลาสติกเดินกลับมาที่สาราการประเรียนนี้อีก
ลงมืองัดเอาเงินที่อยู่ในตู้บริจาคที่เหลืออยู่แล้วหลบหนีไป
เวลาก่อเหตุรวมแล้วเขาบอกประมาณห้านาทีค่ะ
หลังเกิดเหตุพระสมุทรมโนวัฒน์ธรรมโชโต
ซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโพธาวาส
ก็เข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองสุราธานี
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าวัยรุ่นทั้งห้าคน
หรือแก๊งแฟนฉันเนี่ยเข้ามางัดตู้บริจาคที่อยู่ใต้ฐานพระ
แล้วก็ยังมีตู้ธนาคารบุญ
ที่วางเรียงรายอยู่บนสาราการเปลี่ยนจนได้รับความเสียหาย
คาดว่าน่าจะได้เงินรวมไปประมาณห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ

เก็บเงินที่ญาติโยมบริจาคออกไปแล้ว
พร้อมกับฝากถึงกลุ่มคนร้ายด้วยว่า
ถ้าไม่มีเงินเนี่ยสามารถเข้ามาขอกับพระเอาก็ได้
ไม่ใช่มางัดตู้มาขโมยแบบนี้นะคะ
ถ้าไม่มีเงิน ก็เข้ามาขอได้ครับไม่ไม่ไม่ต้องมาถึงมางัดกันแบบนี้ ดีกว่าครับถ้าทำ
มันมัน ไม่ดีต่อตัวเขาแล้วก็ไม่ดีต่อทางวัดด้วยครับ นะ ยังไงก็
นี่แหละท่านก็วอนขอมานะคะ
ทางตำรวจสพเมืองสุราธานี
บอกว่าตอนนี้รู้ตัวเรียบร้อยแล้ววัยรุ่นกลุ่มนี้
อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าสาเหตุที่ต้องเรียกกันว่า

ก็เพราะว่าปั่นจักรยานมาก่อเหตุ
ก็เลยเหมือนกับฉากในภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน
ที่เคยโด่งดังเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว
แหมร่วมกันปั่นจักรยานไปทำสิ่งดีก็ได้นะ
โอ้โหอย่างนี้เรียกว่าโจรใจบาปได้ไหมคะ?